พาคุณผู้ชมไปดูผลการสอบปากคำของผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี
ซึ่งทางภูมิคับการตำรวจนครบาลหกเนี่ยบอกว่ายังให้การวกวนอยู่นะคะ
ซึ่งหลังจากคุมตัวผู้ก่อเหตุสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็น
กับผู้ก่อเหตุรายนี้ซึ่งก็ประกอบด้วยข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะก็ข้อหาหนักทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งห้าข้อหานี้นะคะซึ่งทางท่านผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานหกบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยคือยังให้การวกวน
แต่แต่เขาเนี่ยรู้ตัวว่าเขาทำอะไรลงไปบางช่วงเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
แล้วตลอดการสอบสวนเนี่ยก็คือเป็นไปตามหลักนะคะ
มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมอยู่ด้วย
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเขามีอาการหูแว่วอยู่ตลอดค่ะคุณกาย
แล้วทีมจิตแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจก็ประเมินอาการเบื้องต้น
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีอาการป่วยทางจิต
แพทย์ยืนยันบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนก็จะนำความเห็นของแพทย์ประกอบสำนวนคำร้องฝากขังผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ส่งตัวไปที่สารเยาวชนและครอบครัวกลาง
ซึ่งก็ต้องรอความเห็นจากแพทย์นะคะถ้าหากพบว่าสามารถสอบสวนได้
อันนี้ก็จะนำตัวไปสอบสวนตามกระบวนการต่อไป
ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
รวมถึงตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนด้วยว่า
ผู้ปกครองจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยหรือเปล่า นะคะ ครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ย ยังให้การวกวนนะครับไม่เหมือนคนปกตินะครับก็เชื่อว่าจะมีอาการทางจิตนะครับ เราก็เลยเลยส่งตัวให้
ทางทีมจิตแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจพิชัยนะครับ ทางแพทย์ก็ยืนยันมาแล้วว่าขณะนี้ เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะต่อสู้คดีนะครับ การสอบปากคำก็เลยยังต้องชะลอไว้ก่อน
เหมือน เบื้องต้นเหมือนกับว่าทราบ
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็จะจะหลุดหลุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้

เราก็เอาความเห็นแพทย์ประกอบในคำร้องฝากขัง
ส่วนว่าหลังจากนี้ถ้า แพทย์ที่ เกี่ยวข้องเนี่ย
ประเมินแล้วว่าเขาสามารถต่อสู้คดีได้
เราก็จะนำสู่เข้าในกระบวนการสอบสวนต่อไปครับ
นี่ค่ะซึ่งหลังจากสอบปากคำแล้วเสร็จช่วงสาย
วันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนนะคะก็นำตัวผู้ก่อเหตุขึ้นรถ
ออกจากสนปทุมวันไปส่งที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อตรวจสอบนะคะว่าเป็น
ไปตามตรวจสอบการจับกลุ่มว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

พนักงานสอบสวนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเอาไว้ได้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็ทำให้วันนี้ต้องรีบนำตัวผู้ก่อเหตุไปส่งสาร
แล้วหลังจากนั้นศาลก็จะใช้ดุลยพินิษฐ์
ว่าจะควบคุมตัวหรือจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนยังไงต่อไปนะคะ
เรื่องของอาการทางจิตเวทของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทางด้านในแพทย์ทงชัยกีรติหัทยากร
ธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ได้บอกว่าเขามีการตรวจสอบข้อมูลล่าสุด
แล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติรักษาตัว
อยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
หรือว่าเรียกที่เราจำกันได้ว่าเป็นโรงพยาบาลเด็กเนี่ยนะคะ
เขารักษามาได้เกือบปีนึงแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ก่อนหน้านี้จะมีการรักษาที่อื่นหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
จากตรงนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เป็นข้อมูลผู้ป่วยด้วย
ก็ต้องมีการระมัดระวังในการที่จะเปิดเผยออกมา
ขณะเดียวกันคุณหมอทงชัยก็ยังบอกด้วยว่า
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณหมอแนะนำแบบนี้ค่ะ
ว่าไม่ควรไปซ้ำเติมใครสังคมเนี่ยจะต้อง ดูแลและให้ความสนใจ
สิ่งที่ต้องโฟกัสต้องให้ความสนใจก็คือการป้องกัน
ว่าไม่ให้เกิดความรุนแรงในสังคม
แล้วก็ต้องมีการใส่ใจกันในครอบครัวมากขึ้นค่ะ